ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์คนร้ายที่ไปชิงรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
หลังจากที่ติดต่อจะขอซื้อของเขานะปรากฏว่าตอนที่ไปลองรถเนี่ย
อยู่ดีดีขี่หนีไปเลย อ่า ใช่ คือคนที่ร้านขายรถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกคนนี้เขาก็ติดต่อมาว่าจะขอซื้อบิ๊กไบท์
ขอลองขี่หน่อยได้ไหม จะลองในซอยก็บอกโอ้โหมันต้องลองบนถนนพี่ อ่า
คนขายก็เลยว่าเอาบัตรประชาชนมาคุณขี่เลยนะบนถนนใหญ่เดี๋ยวผมขี่ตาม
แต่บิ๊กไบท์อะกับอีกคันนึงที่ขี่ตามมันไม่ได้บิ๊กไบท์นึกออกไหม
ขี่หนีไปเลยฮะแล้วก็ถ่ายคลิปเนี่ยนะครับจากกล้องหน้ารถด้วยเนี่ยนะฮะ
กล้องหมวกกันน็อกเนี่ย ทุกผู้ชมลองดูคลิปเหตุการณ์หน่อยแล้วกันนะครับ

เห็นไหมบอกขโมยรถเนี่ยเห็นไหม
พุ่มแสงทองนะครับเผยให้เห็นนาทีที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้าย
ที่ขโมยรถจักรยานยนต์ของเขาตั้งแต่ช่วงปากซอยสุขสวรรค์สิบสี่นะฮะ
มีบางช่วงที่เจ้าของเขาไล่ตามเกือบทันนะ
แต่แบบจะทันจะทันสุดท้ายก็ไม่ทันฮะคนร้ายสามารถขี่หนีไปได้
แล้วที่สุดแล้วก็หนีไปทางถนนเจริญกรุงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าได้เอาคลิปมาโพสต์
เพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวสังคมออนไลน์ให้ช่วยกันตามหาตัวคนร้าย
แล้วตั้งค่าหัวในการติดตามตัวไว้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คนร้ายเนี่ยรู้ชื่อชื่อว่านายอภิษฎพาณิชย์เกษตรนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเขายึดบัตรประชาชนเอาไว้ตอนที่ขอลองรถนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับนายเสรีเชื้อพานทองและนายประพฤติพุ่มแสงทอง
ซึ่งเป็นเจ้าของรถและเจ้าของคลิปเขาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อยู่ในซอยตากศิลปยี่สิบเอ็ดนะครับ
นายเสรีเจ้าของร้านบอกว่าวันเกิดเหตุนายอภิษฎติดต่อมาทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าสนใจอยากซื้อจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันดังกล่าวนะฮะ
ซึ่งเขาตั้งขายอยู่ในราคาประมาณหกหมื่นบาท
แล้วก็นัดเข้ามาดูรถที่ร้านตอนประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่สิบสี่มีนาคม
เขาก็ไปรับนายอภิษฎจากปากซอยเข้ามาดูรถ